เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง

เลยจะพาไปรู้จักกับเจ้าของร้านคนหนึ่งนะครับ

พี่ๆสนใจธุรกิจถูกดีมีมาตรฐาน
เพราะว่าเขามีทีมงานคอยแนะนำเราทุกอย่าง

ที่ทำให้จากที่ออนไม่เคยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจเลย

บนะฮะพี่น้องญาติเพลงทุกท่านครับ
ผมไม้พิรพร ตอนนี้ก็กลับมาทัวร์คอนเสิร์ต
เหมือนเดิมหลังจากที่มีผลกระทบกับวิกฤตที่ผ่านมา
งานหดหายไปตั้งสองปีเต็มๆ
ธุรกิจหลายๆอย่างก็เกิดการชะงัก

ก็หกปีที่แล้วก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะ
ทางครอบครัวก็อยากให้มีธุรกิจส่วนตัว

แต่ด้วยที่เราไม่มีประสบการณ์ทางด้านเฟอร์นิเจอร์เลย

เดือนหนึ่งเฟอร์นิเจอร์นะคะก็ขายได้ไม่กี่ชิ้น

เพราะว่าด้วยลูกค้าเราก็ไม่มีกำลังที่จะมาซื้อค่ะ
ก็ตัดสินใจได้ขายที่ที่มีอยู่
ในช่วงที่ผมไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ

ชื่อร้านเขาก็คือร้านถูกดีมีมาตรฐาน

เพราะว่าสนใจอยากจะไปเปิดที่จังหวัดอุดรมั่ง
เลยจะพาไปรู้จักกับเจ้าของร้านคน

ผมเชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จแน่นอน เป็นแฟ
คนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารอง
บความลำบาก คุณออนครับคุณออนอยู่ไหน สวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะพี่ไม้จ้าค่ะ
สวัสดี ค่ะ จ้า ผม ทราบเรื่องราวชีวิต ของคุณออน

จ้าเดี๋ยวเชิญไปดูด้านในเนาะลองไปดู
ค้าข้างใน ร้านค่ะ จ้ะ ครับผม เชิญครับ จังหวะที่เปิด Facebook เจอถูกดีมีมาตรฐานพี่ก็เลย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

รายได้ก็คือเรา partner จะได้ แปดสิบห้า

โหนี่เชลนะครับดูแล้ว ของเนี่ย จ้ะ

เพราะว่าทางถูกดีเขาเซ็ตระบบให้กับทางร้านค่ะ
แล้วก็จะมีการทำป้ายสินค้ามาวางเป็นหมวดหมู่

ให้ลูกค้ามาซื้อของครั้งหน้าโดยเป็นส่วนลด

เวลามาซื้อของเราก็จะมีแต้มสะสมให้กับลูกค้าค่ะ

แต่ ว่าตัวอื่นก็ ขายดีเช่นกันค่ะ อ๋ อ

ระบบสมาชิกด้วยก็ทำให้ยอดขายกระเตื้องจ้ะ
ก็ทางเราก็จะมีระบบโพสต์นะคะ
ที่มีการจัดการที่ดีเครื่องโพสเนี่ย

ของที่ไหนจะหมดทางบริษัทก็จะจัดส่งมาให้ค่ะ

ก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลให้ค่ะ

แล้วก็ทำให้นำรายได้จากตรงนี้ไป

ก็มีความหวังว่าจะได้ซื้อกลับคืนมาในส่วนนี้

ที่ทำให้จากที่ออนไม่เคยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจเลย

บอกว่าอยากจะทำธุรกิจที่จับต้องได้

ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าทำมากเลยครับ

เข้ามาร่วมอำนวยความสะดวกในร้านด้วย

จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่ะ
รวมถึงสินเชื่อด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีกับทางร้านและ partner แล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะ จ้า ครับ วันนี้ถ้าคนสน

การร้านถูกดีมีมาตรฐาน

คุณมีทำเลหน้าร้าน หรืออยากจะเปลี่ยนร้านเดิมให้เป็นร้านสะดวกซื้อชุมชน

ช่วยให้คำปรึกษาดูแลเรื่องการลงทุน
และยังช่วยปล่อยสินเชื่อต่างๆให้ด้วยนะครับ

ครับ ผมสวัสดี ครับ ค่ะพี่ไม้จ้า สวัสดีค่ะ